คุณผู้ชมเราเตือนภัยเรื่องสภาพอากาศการกรมอุตุ

ว่าช่วงนี้เหนืออีสานนี่อ่วมเลยเหมือนกัน
เจอฝนตกหนักระวังเรื่องฝนตกสะสม

ทีนี้เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะช่วงสองทุ่ม
เจ้าหน้าที่เขาไปพบศพเป็นผู้ชาย
ซึ่งจากการตรวจค้นเนี่ยไม่เจอเอกสารประจำตัวเนี่ยนะคะ
ศพนี้ลอยอยู่ในลำน้ำแม่แตงที่จังหวัดเชียงใหม่
แล้วไม่ตรวจสอบไม่เจอเอกสาร
แต่มีรอยตำหนิคือรอยสักรูปเสือที่ข้อมือด้านซ้ายค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศช่วงสองทุ่มที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
แล้วก็ทีมกู้ภัยทางสูงจังหวัดเชียงใหม่
นำกำลังเข้าเก็บกู้ร่างผู้เสียชีวิต
หลังจากที่มีคนแจ้งว่าพบศพลอยอืดอยู่ในลำน้ำแม่แตง
ใกล้กับปางช้างที่บ้านแม่ตะมานอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
ทีนี้การเก็บกู้ศพเมื่อคืนนี้ยากลำบากเลยค่ะคุณผู้ชม

คือฝนตกลงมาตลอดเวลาเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาต้องติดตั้งระบบเชือกกับเรือยางแบบนี้ค่ะ

เพื่อที่จะไปเอาศพผู้เสียชีวิตที่อยู่ที่ลำน้ำ

ก็มีการชนะสูตรเบื้องต้น
แต่ทีนี้สภาพศพมันขึ้นอืดค่ะ
จึงไม่สามารถระบุตัวตนได้
และจากการค้นตามร่างกาย
ก็ไม่เจอเอกสารที่แสดงถึงตัวผู้ตายว่าคือใคร
และจากการตรวจสอบของตำรวจสพแม่แตง
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเขาได้รับแจ้งนะ

มีชาวบ้านสามคนชวนกันไปหาของป่า

ทีนี้มีการจัดสายตรวจออกตรวจ
เมื่อคืนนี้ช่วงสองทุ่มก็ไปเจอศพนี้
ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นหนึ่งในสามของชาวบ้านที่หายตัวไปนั่นเองนะคะ
ก็มีข้อมูลเบื้องต้นว่าคนตายเป็นชาวดอยอายุประมาณสี่สิบปี
มีรอยสักรูปเสือที่บริเวณข้อมือด้านซ้าย
ดังนั้นถ้าเกิดว่าญาติได้ฟังข่าวนี้แล้ว
สงสัยว่าผู้ตายจะเป็นญาติก็สามารถติดต่อไปได้
ที่สพแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
ส่วนร่างของผู้ตายก็มีการส่งไปให้แพทย์
วิชานิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เนี่ย
ผ่าพิสูจน์สาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดต่อไปด้วยนะคะ